เรื่องราวที่ถูกพูดถึงไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือหลัง
วันประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนั่นก็คือ
ไอ้ไข่พาไปหาไอ้ไข่อายุที่พยาว
ที่มานะคะที่วัดสมณัฐตุ้มท่าอยู่ที่ตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
มากันเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อความศรัทธารวมไปถึงบางคนที่เป็นคนดวงดี
เขาก็หอบฮิ้วเอาเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนเอาง่ายมีทั้งน้ำแดงเอ่ยขนมเอ่ย
น้ำเขียวก็มีนะคุณไม่ได้มีแต่น้ำแดงนะหรือว่าเป็นของเล่นประเภทแบบปืนอะไรอย่างนี้
ชุดทหารลายพลางไปจนถึงการจุดประทัดแก้บนแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่พากันมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบบางคนสมหวังกลับไปก็มาแก้บนกันนี่แหละ
ก็มากราบไหว้ไอ้ไข่กันที่วัดสมณตุ้มท่าแห่งนี้วัดก็เลยคึกคักแบบนี้แทบตลอดทั้งวัน
เรื่องแบบนี้คุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยจะดวงดีจะโชคดีบางทีเนี่ยไม่ได้ขออย่างเดียวแล้วได้นะ
คุณอาจจะต้องขยันด้วยอาจจะต้องมีความมุ่งมั่นด้วยถ้าคุณไปขอเรื่องงานแล้วคุณไม่ทำงานมันก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จริงนะ
เพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ตัวเรานะคะ
ก็ฝากเตือนกันดูแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า